ผู้ชมจากน้องเหมียวน่ารักเราไปดู
สัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญย่องเข้ามาในบ้านกันหน่อยดีกว่าอ่า
คงไม่ต้องสาธยายนะว่ามีประเภทไหนบ้าง

เจ้าหน้าที่ไปจับงูเหลือมอืม
จับมันออกมาจากเล้าเป็ดเลยคุณผู้ชม

ซึ่งก็อยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบสี่หมู่หกบ้านยางคมพัฒน์
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นของคุณแพ่วนวลป่านนะคะ

ตัวมันใหญ่มากแล้วตัวก็ยาวด้วยนะ
ที่กู้ภัยต้องใช้กำลังพลหลายคนทีเดียวในการช่วยจับมัน
แล้วเนี่ยคุณคะอุ้ยมันเลื้อยเข้าไปติดตาข่ายของเจ้าของบ้าน

ทำให้การจับกลุ่มใช้เวลาไม่นานนักนะคะ

งูเหลือมตัวนี้ยาวสามเมตร
หนักเกือบเก้ากิโลกรัม

แต่สังเกตที่ท้องมันดูป่องแปลก
คาดว่ามันคงจะเขมือบเป็ดที่อยู่ในเล้าไปแล้วล่ะ

ต้องคอยเช็คประชากรเป็ดในเล้าอีกทีหนึ่งก่อน
แต่ว่าเอาล่ะจับได้ก็ใส่กระสอบปุ๋ย
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
งานนี้เพื่อนบ้านใกล้เคียงมาเลยค่ะ
มาพยายามสอบถามเจ้าของบ้าน

งูเหลือมยาวเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
รวมไปถึงถามทะเบียนรถพี่กู้ภัย

คิดดูแล้วกันนะมันเป็นวิถีของนักเสี่ยงโชค
เรื่องนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปต่อที่กระบี่ค่ะ
ที่นี่เจองูเหลือมยาวห้าเมตร
เมตรเนี่ยผมบอกเลยนะมันพอกับอนาคอนด้าเลยนะ
ใกล้เคียงกันมาก
แล้วมาเจอตอนกลางคืนอยู่บนคือแบบนี้คุณผู้ชม
อยู่บ้านของคุณสมจิตสะสมอายุหกสิบปีค่ะ
ที่บ้านเลขที่เก้าสิบหมู่สองตะบนกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
กูภัยก็ต้องใช้เชือกคล้องส่วนหัวของงูพยายามดึงมันลงมา
แต่งูมันก็มีแรงเยอะ
มันก็พยายามเกี่ยวตัวเองไว้กับโครงหลังคาไว้กับคือกับคานนี่แหละ
เจ้าหน้าที่สามคนสู้กับงูตัวเดียว
ยื้อยุดฉุดกระชากจนดึงมันออกมาได้
เสร็จแล้วก็วัดความยาวอย่างที่บอกไปนะว่ามันยาวห้าเมตรเกือบหกเมตรอะ
ส่วนน้ำหนักสิคุณชนะคุณใบตองสี่สิบกิโลอะ

ตอนแรกมันอาจจะยาวสามเมตรนะคะมันยืดตอนดึงลงมาค่ะเป็นห้าเมตร

ใช่ที่มันหนักขนาดนี้เขาว่ามันกินลูกแมวไปสามตัว

ส่วนแม่แมวก็คงจะถูกเจ้างูเหลือมรัดตาย

สงสารจริงแต่หลังจากนี้ก็อ้าวไปอยู่ที่ของเจ้าต่อไปนะจ๊ะ